สีครามเป็นสีที่ได้จากส่วนใบของพืช ซึ่งสีครามทำได้ในสองวิธีคือ
วิธีแรกเป็นครามแห้ง ใช้ใบครามมาหมักไว้ หนึ่งถึงสอง น้ำ
จะได้สีน้ำเงินอยู่ที่ก้นภาชนะ ทำให้สะเด็ดน้ำ ทิ้งไว้ให้แห้ง
เก็บไว้ใช้ตามต้องการ วิธีที่สองเป็นครามเปียก
ใช้การหมักใบครามทิ้งไว้หนึ่งวัน โดยระหว่างวันคอยกลับใบครามข้างล่าง
ขึ้นมาทับส่วนบน แล้วตักใบครามออก จะได้สีเขียวอมฟ้า
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน